มาดูความคืบหน้านะคะเหตุการณ์ไฟไหม้ที่ตลาดเก่าแก่ที่ปราจีนบุรีค่ะ
ตลาดนี้เนี่ยก็จะมีบ้านมีร้านค้าเป็นไม้สามสิบหกคูหาครับ
ไฟไหม้ช่วงห้าโมงเย็นเมื่อวาน
ไฟไหม้แบบโอ้โหลุกลามไปเร็วมากนะคะ
แล้วก็จะได้ยินเสียงคล้ายกับแก๊สระเบิดเป็นระยะระยะ
กว่าจะควบคุมเพลิงเอาไว้ได้คุณผู้ชม
ตีสามวันนี้ค่ะ ใช้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเป็นร้อยนาย โอ้โห
ใช้รถดับเพลิงสามสิบกว่าคัน
แล้วก็ความเสียหายโอ้โหเป็นร้อยล้าน

ทีมงานของเราได้ทำภาพเปรียบเทียบให้ดู
ก่อนและหลังเกิดเหตุเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะคะ
จะเห็นว่ารักษณะของตลาดตรงนี้ค่ะ
นี่ก่อนถูกไฟไหม้ภาพซ้ายมือนะคะ
หลังโดนไฟไหม้คือภาพขวามือ
จะเป็นพวกบ้านร้านค้าอายุเป็นร้อยปีค่ะ
เหลือแต่ซากแบบนี้น่าเสียดายมากนะคะ
มีเจ้าของร้านแว่นตานายอำนาจ
เขาบอกว่าได้ยินเสียงตะโกนว่าไฟไหม้
วิ่งออกไปดูโอ้โหมันรุนแรงแล้วอะค่ะ
พยายามจะเก็บของมีค่าเก็บไม่ทันจริง
ได้แต่ตู้นาฬิกาแว่นตาออกมาสองตู้
ร้านนี้เป็นของต้นตระกูลเปิดมาแปดสิบกว่าปี

ความเสียหายคือประเมินมูลค่าไม่ได้เลยค่าทางจิตใจ
แต่ถ้าเกิดคิดเป็นตัวเงินนะคะก็ไม่ต่ำกว่าสามล้านบาท
พอเปิดร้านก็มีคนเขาขี่รถผ่านมา
ไฟแดงเขาตะโกนบอกว่าไฟไหม้ไฟไหม้
เราก็ออกมาดูออกมาดูว่าต้นเพลิงน่าจะ
เนี่ยแถวเนี้ยแถวร้านสแตนเลสเนี่ย
ร้านแบบแบบเนี้ย ครับ เพราะไฟมันขึ้นอยู่ที่นี่

มันมันเร็วมาก
พวกพระอะไรพวกนี้ไม่ได้ออกมาเลย ครับ อยู่ในบ้าน

ถ้าเป็นมูลค่ามันก็อาจจะตีเป็นหลักสักล้านสองล้านได้
แต่ว่าทางจิตใจเรามันมันไม่ใช่ไงมันมากกว่านั้น
โหนี่นะคะไม่มีใครขนของมีค่าออกมาทันเลยอะค่ะ

ส่วนร้านกิมฮะจั๊วเจอทองน้ำหนักสิบบาท
ถูกเผานี่หลอมละลายเป็นก้อนอยู่แบบนี้ค่ะ
กู้ภัยบอกว่าแจ้งตำรวจแล้วก็ประสานเจ้าของให้มาเก็บทองคำคืนเรียบร้อยนะคะ

พอโดนไฟไหม้หลอมละลายเป็นก้อนแบบนี้
ส่วนบรรยากาศพื้นที่ที่ถูกไฟไหม้อะค่ะ
ก็มีคนที่มาช่วยนะคะนำอาหารขนมเครื่องดื่ม
บริการให้กับผู้ที่ประสบภัย
เจ้าหน้าที่ด้วยนะคะที่มาช่วยงานก็ได้รับประทานได้ดื่มน้ำอะไรกันฟรี
ความเสียหายกว่า ยี่สิบ ครัวเรือนเป็นร้อยล้านค่ะ
จุดที่ถูกไฟไหม้ถือเป็นย่านเศรษฐกิจของเมืองปราจีนบุรีเลยนะคะ
คุณผู้ชมคะขนาดธนาคารที่อยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับตลาด
เปลวเพลิงมันโหลุกลามจนทำให้กระจกอาคารที่อยู่ตรงกันข้ามนะ ร้าวแบบนี้
นี่คือธนาคารกรุงไทยฝั่งตรงกันข้ามกับตลาด
เจ้าหน้าที่ประปาภูมิภาคปราจีนบุรีถอดมาตรวัดน้ำที่ถูกเพลิงไหม้
อุดซ่อมท่อประปาที่รั่วจากการถูกเพลิงไหม้ด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่ไฟฟ้าก็ต้องมารื้อสายไฟที่ชำรุดเดินสายไฟกันใหม่ค่ะ
เรื่องเยียวยาค่ะเทศบาลเมืองปราจีนบุรีก็ตั้งศูนย์ลงทะเบียนผู้ประสบอัคคีภัยชั่วคราว
ช่วยเหลือผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนนะคะก็เปิดให้ลงทะเบียนอย่างต่อเนื่อง
สำหรับใครที่เดือดร้อนจนไม่มีที่อยู่เทศบาลก็จัดหาที่พักชั่วคราวให้
ใช้อาคารเรียนสามแห่งนะคะโรงเรียนเทศบาลหนึ่งโรงเรียนเทศบาลสองโรงเรียนเทศบาลสี่ค่ะ
ส่วนเรื่องคดีผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปราจีนบุรีตำรวจสภ.เมืองปราจีนบุรี
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็ไปตรวจสอบคือต้องหาให้เจอว่าต้นเพลิงเกิดจากอะไร
สาเหตุเพลิงไหม้เกิดจากอะไร เบื้องต้นนะคะคาดว่าต้นเพลิงน่าจะเป็นบ้านร้างที่ไม่มีคนอยู่ ครับ
แต่ก็ต้องเรียกเจ้าของบ้านหรือเจ้าของร้านทุกคนนะคะมาพูดคุยเพิ่มเติมถึงจะสรุปได้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไร
ว่ามันเป็นลักษณะของความประมาทหรือเป็นไฟฟ้ารัดวงจรนะคะ
นี่ดูสภาพมุมนี้นะคะ เห็นเลยว่าไม่เหลืออะไรเลยค่ะ มุมนี้นี่เห็นชัดเลย
ไปทั้งล็อกเลย เป็นกำลังใจให้ท่านที่เดือดร้อนในช่วงเวลานี้นะครับ อืม